สนับสนุนโดย ปวดหัวเป็นไข้ซาร่า ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา วันนี้วันศุกร์แล้วหลายคนยิ้มในใจนะ ทำงานยิ้มแต่เช้าเลย วันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์
นี่ตื่นขึ้นมาตีสามตีสี่ก็วันศุกร์แล้ววันศุกร์แล้ว
แล้วก็วันอาทิตย์นะครับเดี๋ยวดูดีว่าจะเกิดอะไรเกิดขึ้นกับเมืองไทยของเราบ้างนะครับ
ก่อนอื่นครับเดี๋ยวไปดูกราฟิกของพยากรณากาศไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
เป็นกราฟิกที่แสดงการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดขึ้นในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย
เดี๋ยวอธิบายก่อนกราฟิกนี้สีฟ้าเนี่ยนะครับคือบริเวณที่มีอากาศหนาว
อากาศหนาวในทางอุตุนิยมวิทยาก็คือต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียส

หนาวนะครับสีเขียวอากาศเย็นสบายต่ำกว่า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
ส่วนสีเหลืองที่เห็นอยู่บริเวณตอนกลางก็คืออากาศอุ่นเล็กน้อยมีความชื้น
วันนี้ยังไม่เท่าไหร่นะครับยังมีสีเขียวปกคลุมในพื้นที่ภาคอีสานค่อนข้างเยอะ
ภาคเหนือก็มีสีเขียวบ้างนะครับภาคกลางก็มีเหลืองเยอะหน่อยนะครับ
ทีนี้ดูวันพรุ่งนี้ครับคำนวณไปเลยนี่สีฟ้าแผ่ลงมานะครับ
วันนี้เนี่ยนะครับต่ำสุด สิบเก้า องศา พรุ่งนี้ครับต่ำสุดมีลุ้น สิบสองถึงสิบสาม
องศา ว้า อันนั้นคือฝนเหรอคะ อ๋อหิมะ อันนี้คือหิมะครับ ทำให้ดูหนาวหน่อย
คุณคุปตนันคะ หิมะมันจะตกเหรอคะ เออ ค่ะหิมะตกเมืองไทยเนาะนะครับ
ดูตอนกลางตอนกลางดีๆภาคกลางกรุงเทพมหานครมีลุ้นอุณหภูมิแตะๆประมาณ สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดประมาณ นี้ ว้าว
นี่ดิฉันจะไปหลวงพระบางที่ลาวน่าจะหนาว พรุ่งนี้ เมื่อไหร่ อยู่ตอนบนหน่อย
วันเนี่ย นี่ เสาร์อาทิตย์ไง ผมก็เตรียมโค้ดไปเลยแล้วกัน

ดูสีฟ้าคืออากาศหนาวส่วนสีสีน้ำเงินเนี่ยอากาศหนาวส่วนสีฟ้าเนี่ยอุณหภูมิต่ำกว่าห้าองศา
หนาวช่วงเช้าหนาวช่วงค่ำตอนกลางวันอาจจะแดดแรงหน่อยนิดหน่อย
คุณบอกใส่โค้ดเดี๋ยวนี้ฉันใส่โค้ดใส่รองเท้า
เฟอร์ผ้าพันคอไปถึงชาวหลวงพระบางตกใจ นี่ใครคะ?

นี่คืออุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นเกิดจากอะไรวันนี้
เดี๋ยวมาตรวจสอบกันที่สำคัญใครไปใต้นะครับ

ภาคเหนือหนาวเท่าไหร่ฝนใต้เยอะเท่านั้น
ที่สำคัญวันนี้มีหนึ่งบรรยากาศความสวยงาม
เวลาหน้าหนาวแบบนี้หลายคนเห็นความสวยงามของหิมะนะครับ

แต่วันนี้มีสิ่งที่สวยกว่าหิมะอีกนะครับ
เกิดขึ้นในแถวญี่ปุ่น
สวยงามยังไงเกิดจากอะไรวันนี้มีมาให้ดูด้วยนะครับ

การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเรากันก่อน

การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เกิดขึ้นก็เกิดจาก
มวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมเมืองไทยของเรา
พบว่าวันนี้เนี่ยนะครับแผลลงมาแล้วในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
หลังจากนี้ก็จะแผ่ปกคลุมพื้นที่อื่นในเมืองไทยของเราครับ

ประกอบกับความเย็นที่ปกคลุมอยู่แต่เดิม
ก็จะทำให้อุณหภูมินั้นลดไปอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียตนะครับ
โดยจะตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สิบแปด ธันวาคม
ในแต่ละพื้นที่อากาศก็จะหนาวเย็นแตกต่างกันออกไปนะครับ
อย่างเช่นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นจุดแรกนะครับ
อย่างที่บอกไปได้รับอิทธิพลจากลมหนาวที่แผลลงมา

อุณหภูมินั้นจะยังลดต่อไปได้อีกนะครับ

เป็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดนะครับ

ในขณะที่ภาคเหนือครับภาคเหนือนี่จะหนาวนานหน่อย
จากการตรวจสอบภาคเหนือมีโอกาสที่จะหนาวต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเก้า

อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบสอง องศาเซลเซียส
อากาศหนาวจัดนะครับแล้วก็มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นบางแห่ง
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับจากการตรวจสอบก็พบว่าในระยะนี้อากาศก็จะลดลง
เช่นเดียวกันโดยคาดการณ์ว่าในพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ
อุณหภูมินั้นจะยังคงสามารถลดต่อไปได้อีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียต
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่สิบแปดธันวาคมนี้
นี่คือความหนาวเย็นที่จะมาเยือนเมืองไทยของเราในรอบนี้นะครับ
แต่ว่าวันนี้บางจุดบางพื้นที่ยังมีฝนอยู่
ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
และที่สำคัญนอกจากนี้ภาคใต้ต้องเตรียมรับมือดี

จากการตรวจสอบ สิบหกถึงสิบแปด ธันวาคมนี้
อุณหภูมินั้นจะเย็นลงอีกประมาณ สองถึงสาม องศาเซลเซียต
และอย่างที่บอกเลยครับว่าตอนนี้มีหนึ่งพื้นที่

กลุ่มฝนตอนนี้ได้เคลื่อนที่มาปกคลุมพื้นที่ภาคใต้ตอนบน
และจากการคาดการณ์ปริมาณน้ำฝนสะสมเนี่ยนะครับ สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากนี้
พื้นที่บริเวณนี้คือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสมเยอะเป็นพิเศษ
จากพื้นที่สีเขียวคือบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกสะสม สี่สิบแปด ชั่วโมงเยอะเป็นพิเศษ
สังเกตว่าปกกลุ่มเป็นวงกว้างเลยทีเดียวนะครับ
ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนจนถึงตอนกลาง
เน้นฝั่งอ่าวไทยใครที่จะท่องเที่ยวบริเวณดังกล่าวออกเดินเรือต้องระวังกันหน่อย

นี่คือภาพรวมในไทยของเรานะครับ
ปิดท้ายวันนี้กับหนึ่งปรากฏการณ์อย่างที่ได้เกริ่นไปสักครู่
เป็นปรากฏการณ์ที่สวยงามจริงนะครับ

นี่ ที่เห็นอยู่นะขนาดนี้เนี่ยนะครับ
นี้เนี่ยนะครับก็จะทำให้ไอน้ำในอากาศกลายเป็นน้ำแข็งตกลงมาสู่พื้นดิน

เป็นเกล็ดหิมะที่สองประกายระยิบระยับ

แล้วก็ส่วนใหญ่นั้นจะเกิดขึ้นที่ประเทศญี่ปุ่นแถวฮอกไกโด
นี่ก็เป็นภาพสวยที่นำมาฝากให้กับทุกคนได้

นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวนะครับ
ช่วงนี้ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วย
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
สวัสดีครับ